เหตุผลที่ทางสมุทรประการซิตี้นะครับยกเลิกสัญญากับคนนี้ครับ
ก็คือวิทยาศักดิ์กายสิทธิ์นะครับเนื่องจากตอนแรกเนี่ย
ทางสโมสรเราคิดว่าฟุตบอลไทยลีกจะจบฤดูการแค่สิ้นปีนี้
หลังจากที่มีการหารือในเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด
ระหว่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกับทรูวิชั่น
แต่กลายเป็นว่าไทยลีกจะยังคงจบฤดูการในเดือนพฤษภาคมปีหน้าตามเดิม
นั่นคือเหตุผลที่ทางสโมสรบอกมา
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยครับเจ้าเม่นวิริสัก กายสิทธิ์นะครับ
เขาก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เรื่องของการตัดสินใจเซ็นสัญญาก็คิดว่าฟุตบอลจะเตะจบปีนี้
พอรู้ว่าจบปีหน้าก็ดันมาถูกยกเลิกสัญญา
ตัวเขาเนี่ยมาซ้อมเป็นเดือนนะกว่าจะได้เซ็นสัญญากับทางสมุทรประการซิตี้
แล้วทีนี้เพิ่งเซ็นกันเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
แต่วันที่ ห้า สิงหาคมทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยถูกยกเลิกสัญญานะครับ
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยนะครับก็บอกว่ารู้สึกแย่มากกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทั้งนี้นะครับในมุมที่ดีนะถ้าลองมุมมองอีกมุมหนึ่งก็คือนักเตะเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยยังสามารถหาสโมสรใหม่ได้ภายในช่วงตลาดนักเตะที่จะเปิดในรอบพิเศษ
ที่จะเปิดระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง แปด กันยายนนี้นะครับ